วันนี้เป็นวันครบรอบ สิบสอง ปีเหตุรุนแรงที่มัสยิดกรือเซะจังหวัดปัตตานีนะครับ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีมาตรการคุมเข้ม
แต่ก็ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพราน
ในจังหวัดยาลาเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสี่นาย
ส่วนบาดแผลจากความสูญเสียของญาติจากเหตุการณ์ที่กรือเซะได้ทุเลาลงแล้ว
แต่ว่าทุกคนนะครับก็ไม่อยากที่จะให้รื้อฟื้นถึงผู้ตายอีก
แล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายนำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียน
แล้วก็ร่วมหันหาทางออกเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีกในอนาคต

นางคอลียอฮาลีพร้อมด้วยญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุประทะที่มัสยิดกรือเซะเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
เดินทางไปยังมัศยิตแห่งนี้อีกครั้ง

ประทานความสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชายแดนภาคใต้ สิบสอง ปีก่อนที่นี่เป็นที่หลบซ่อนของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ หลังใช้อาวุธสงครามกราดยิงฐานปฏิบัติการ
วจ ซึ่งอยู่ห่างออกไป สองร้อย เมตร ก่อนจะล่าถอยเข้าไปหลบในมัสยิด เจ้าหน้าที่ต้องวางกำลังปิดล้อมหลายชั่วโมง จนนำไปสู่การปะทะทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คน เหตุการณ์ครั้งนั้นได้กลายเป็นเชื้อปะทุที่จุดประกายให้สถานการณ์ไฟใต้ลุกลามมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน

ไม่ต้องการให้ใครนำเหตุการณ์นี้เป็นข้อต่อรอง

และอยากให้ทุกฝ่ายใช้เป็นบทเรียน

เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับครอบครัวไหนอีก
รวมทั้งไม่อยากให้เอ่ยชื่อผู้ตายในเชิงประนาม

ก็จะรู้สึกสะเทือนใจทุกครั้ง
จากเดิมเราแผลเราหายแล้ว
พอหลังจากมีข่าวมีข่าวต่างออกมา
ว่ามีการเขียนป้ายประนาม
เขียนป้ายต่อต้านเขียนป้ายด่าคนนั้นคนนี้
มันมันกระทบกับความเป็นอยู่ของพวกเราเป็นอย่างมากเลย
เพราะสังคมจากที่เคยลืมแล้ว

ก็ต้องมามานึกถึงอีกรอบใหม่
ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ย อยู่ในสังคมนี้
ได้ได้ค่อนข้างที่จะยากมาก
ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ ยี่สิบสาม

ป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

เพื่อเชื่อมโยงกับสถานการณ์เมื่อ สิบสอง ปีก่อน
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ
และไม่อยากให้รื้อฟื้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่อยากให้ทุกฝ่ายร่วมกันพัฒนาชุมชนบ้านกรือเซะ
ให้รุ่งเรืองเหมือนในอดีตที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างมาก

วันนี้คนร้ายยังคงลอบวางระเบิดชุดลาดตระเวน

หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด
บนถนนสายปะแตยหาบ้านแคและ

ทำให้สิบเอกตวนกาอูซิบนบานเสียชีวิต
และอาสาสมัครทหารพรานบาดเจ็บอีกสี่นาย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองยาลา
จึงสั่งเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนเส้นทางรอบเมือง
พร้อมตั้งด่านตรวจสอบยานพาหนะอย่างละเอียดทุกคัน

เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน